มาดูเรื่องของคดีการเสียชีวิตของไฮโซเชอรี่กันหน่อย

เป็นลูกน้องคนสนิทของเชอรี่สามแสนบาทครับ
แต่ว่าตำรวจเองก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของผู้ต้องหา
แต่ว่ามีการเตรียมออกหมายเรียกน้องชายมาสอบปากคำครับ
พันตำรวจโทพระศิษย์สายชนศักดิ์นะครับรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
กล่าวถึงความคืบหน้าคดีฆาตกรรมนางสาวธิติมาตั้งวิบูรพาณิชย
หรือว่าเชอรี่อายุสามสิบเก้าปีนักธุรกิจสาวที่ถูกลูกน้องคนสนิท
ก็คือไนโก้นายอัศยาชัยพาใช้ไม้เบสบอลตีที่ศีรษะจนเสียชีวิต
ในห้องพักของโรงแรมย่านถนนประดิษฐ์มนุธรรม
บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
และลงพื้นที่ติดตามตัวผู้ต้องหา
ซึ่งคาดว่าหลบหนีไปอยู่ฝั่งกัมพูชาแล้วนะครับ
โดยได้รับความร่วมมือจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นอย่างดี
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวผู้ต้องหาแต่อย่างใด
โดยวันพรุ่งนี้วันจันทร์ที่ หก สิงหาคม
จะออกหมายเรียกนายอนุวัฒน์ชัยพาอายุสามสิบสองปี
เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดของโรงแรมจับได้

เดินตามกันไปขณะที่อยู่ที่ฝั่งกัมพูชา
บอกว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ซึ่งหากไม่มาตามกำหนดก็จะถูกออกเป็นหมายจับทันทีนะครับ

ไปสอบประคำในฐานะพยานแล้ว
เมืองต้นอดีตภรรยาให้การยืนยัน
อยู่กินกันมาแปดปีมีลูกกันหนึ่งคนตอนนี้อายุสี่ขวบ
แล้วก็เลิกรากันไปแล้วประมาณปีกว่าแล้ว

ตัวเองก็เลยยอมถอยออกมาหลีกทางให้
ส่งเสียเงินค่าเลี้ยงดูให้กับลูกเดือนละสามหมื่นบาท
กระทั่งเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาก็ขาดการติดต่อไป
ในฐานะพยานเช่นเดียวกันเมื่อคืนนี้เอง

ซึ่งขณะนี้เองก็ยังไม่มีการเรียกใครมาสอบประคำเพิ่มเติม
ส่วนเอกสารที่ทางญาติผู้ตายนำไปมอบให้กับตำรวจเมื่อวาน
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทแห่งหนึ่งที่มีการจดทะเบียนเป็นบริษัทเกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซราเซลล์
ขอให้ตรวจสอบว่ามีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตหรือไม่
แต่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรตอนนี้ก็ต้องอยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไป
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์วงรัฐพิทักษ์นะครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่
ปฏิเสธนะครับว่ากระแสข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง
โดยบอกว่าขณะนี้ตำรวจฝ่ายสืบสวนนครบานสี่และตำรวจภูทรจังหวัดจันทบุรี
กำลังลงพื้นที่ติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาอยู่
แต่ว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่พบตัวผู้ต้องหาแต่อย่างใด
และขอเวลาให้ตำรวจนั้นทำงานไปก่อนเพราะว่าการจับตัวคนร้ายไม่ได้
ไม่ได้หมายความว่าตำรวจนั้นไม่ทำงานแต่ว่าตำรวจนั้นทำงานหนักมากนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ยังฝากไปถึงญาติพี่น้องของไนโก้ด้วยว่า
หากสามารถติดต่อได้ควรจะเกลี้ยกล่อมให้โก้รีบกลับมามอบตัว
หลบหนีแบบนี้ไม่ใช่ทางออกเกิดเป็นผู้ชายเมื่อกล้าทำก็ต้องกล้ารับในสิ่งที่ทำลงไปนะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีรายงานด้วยว่าผู้ประกอบการไทยในกัมพูชา
และที่กัมพูชาเองได้ร่วมกันตั้งเงิน
รางวัลนำจับไนโก้เอาไว้ตอนนี้ ห้าหมื่น บาท
ล่าสุดมีการเพิ่มรางวัลนำจับเป็นหนึ่งหมื่นดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทไทย
หากชาวไทยหรือคนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ให้บ่อแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มตัวไนโก้คนนี้กลับมาได้
รางวัลนำจับเป็น สามแสนสามหมื่น บาทไปแล้วนะครับ